ชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้เป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของแม่ขวัญจากจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบคำถามสี่ข้อ
เพื่อที่จะคว้าทุนหนึ่งล้านบาทไปต่อลมหายใจต่อชีวิตให้กับคนในครอบครัวได้หรือไม่อยู่กับคำถามนี้นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท ตอนนี้ผมถามหน่อยรู้สึกยังไงบ้างแม่ ก็มี
เต้นมั่ง ทำใจสบายๆนะ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่ขวัญมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมจ้ะ คำถามเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมดห้าเรื่องถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูคำถามทั้งหมด

เรื่องที่หนึ่งจังหวัดพิศนุโลก
เรื่องที่สองวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ
เรื่องที่สามลิเก
เรื่องที่สี่สมาชิกในครอบครัว
เรื่องที่ห้าไทยรัฐทีวี

แม่พร้อมแล้วเหรอถ้าพร้อมแล้วเลือกเลยใช่ไหมฮะ
แม่ขวัญเลือกตอบเรื่องจังหวัดพิศนุโลกครับ
คำถามนี้ผมเชื่อเลยนะว่าแม่ต้องตอบได้แน่
เพราะว่าต้องเคยผ่านตาเรียกว่าใกล้ตัวมาก
แม่เคยเรียนลูกเสือไหมครับ
เคยเห็นผ้าผูกคอไหม
ผ้าผูกคอลูกเสือ
ตอนนี้แต่ละจังหวัดจะมีตราสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันของจังหวัดพิศนุโลก
ก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากจังหวัดอื่น
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใด คือตราผ้าผูกคอลูกเสือประจำจังหวัดพิษณุโลก

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่
มันคุ้นตาจ้ะลูกคือว่าเหมือนกับหลานเคยใส่
แม่ถึงเลือกตอบข้อสองจ้ะลูก

ถ้าพร้อมแล้วแม่ขวัญเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สอง ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
แม่ยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้
แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่ขอเลือกน้องมุ้ย

แล้วแม่จะเลือกเรื่องไหนให้น้องมุ้ยขึ้นมาตอบ

เรื่องที่เหลือนั่นก็คือเรื่อง วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ

เรื่องสมาชิกในครอบครัว

แม่ขอเลือกวัดพระศรีรัตนมหาราช
ขอเชิญน้องมุ้ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แม่บอกว่ามุ้ยเรียนอยู่ใกล้เหรอโรงเรียน

แล้วหนูไปวัดหลวงพ่อใหญ่บ่อยไหม

พระพุทธชินราชนี่นะครับได้การยอมรับเลยว่า
เป็นพระพุทธรูปที่มีพุทธลักษณะงดงามมาก
นอกเหนือจากนี้นะครับยังมีเทพอสุรานะครับที่ปกป้องพระองค์อยู่ทั้งสองตนบริเวณข้างพระพุทธรูป
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เทพอสุราที่ปกป้องพระพุทธชินราชตนหนึ่งคือท้าวเวสสุวรรณ และอีกตนหนึ่งคือใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งทศกัณฐ์
ตัวเลือกที่สอง อาละวกะยักษ์
ตัวเลือกที่สามสุริยาภพ
ตัวเลือกที่สี่ สหัสเดชะ
เคยเดินผ่านที่วัดค่ะ แต่ไม่เคยสังเกตจริงจังสักที ก็เลยลังเลข้อสองข้อสี่นะ

ถ้าพร้อมแล้วน้องมุ้ยเลือกตัวเลือกไหนครับ
หนูเลือกข้อที่สองค่ะ
ตัวเลือกที่สองอาละวะกะยักษ์ครับ
มุ้ยยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่เมย์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่เมย์ขึ้นมาตอบครับ
เหลืออยู่ด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่องลิเกสมาชิกในครอบครัวและไทยรัฐทีวี
เรื่องลิเกให้พี่เขาค่ะ อ่า
ถ้าอย่างนั้นขอเชิญพี่เมย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พระเอกลิเกในดวงใจของเมย์คือใครครับ?

แล้วก็พี่เอ
จริงแล้วชื่อชอบสอนรามน้ำเพชร
เพราะว่าเขาจะรุ่นราวคราวเดียวกันนะฮะไล่กัน
สอนรามน้ำเพชรเนี่ยนะครับจริงแล้วเนี่ย

เป็นมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับ
เขาก็เลยดำเนินรอยตามครอบครัวเขา
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มนรักอเนกลาบ
พ่อของสอนราม
มีชื่อจริงว่าอะไร

ก็เลยเรียกพ่อมนรักพ่อมนรัก

ถ้าพร้อมตอบแล้วน้องเมย์เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งประเสริฐครับ
เหลือเพียงอีกข้อเดียวอีกเรื่องเดียวเท่านั้น
จะได้หนึ่งล้านกลับไปบ้านหรือไม่

ตอนนี้ยังเหลืออีกสองเรื่องด้วยกัน
ต้องเลือกว่าจะให้บูมขึ้นมาตอบเรื่องไหนเม

ขอเชิญน้องบูมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

บัตรประจำตัวประชาชนของแฟนไหมครับ

บัตรประจำตัวของใคร

ตัวเลือกที่หนึ่งแม่ขวัญ
ตัวเลือกที่สองมุ้ย

กับเมย์เนี่ยนะครับสองคนนี่แหละ

พร้อมไหมครับ พร้อมครับ
พร้อมแล้วน้องบูมเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งแม่ขวัญครับ
เราจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

ช่วงหน้าครอบครัวของแม่ขวัญจากจังหวัดพิศนุโลก
จะสามารถคว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้

บัตร
ประจำตัวประชาชนของใคร ลงท้ายด้วยเลข

บูมเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง
แม่ขวัญซึ่งเป็นคำตอบที่